มาค่ะตลอดตลาดมาแล้วเช้าวันจันทร์แบบนี้เข้าตลาดไปอัปเดตราคาสินค้าวันนี้กันค่ะ ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันนะคะวันนี้ราคาเนื้อสัตว์ยังคงที่ทั้งหมดเลยนะคะหมูเนื้อแดงสองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะสะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหกบาทต่อฟองนะคะมาดูราคาของปลากันหน่อยค่ะปลานิลหกสิบ
ต่อกิโลกรัมปลาทูนึ่ง๘๐บาทต่อเข่งนะคะปลาสลิด๑๕๐บาทต่อกิโลกรัมส่วนปลาช่อนเลี้ยราคายังไม่ได้อัปเดตนะคุณผู้ชมเดี๋ยวอัปเดตกันต่อเพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะทีนี้